เราจะออกกุ้งและกุ้งกับน็อก ไม่ทันได้ออกไม่ทันได้จับกุ้งตายหมดเลยเพราะว่าน้ำเสียมีเชื้อโรคเข้ามาก็เลยไม่ได้ตังค์เลย
มันหมดเลยอะลงทุนมามันหายไปหมดเลยอะ ก็ได้แต่ร้องไห้มันก็เครียด
เราคือว่าเราก็เป็นหนี้เป็นสิน

คุณคูณบอกว่าปูไม่เป็นไรหรอก
หนู จะพยายามช่วยปู่หาเงินใช้หนี้ให้ปู่

เรารักกันหรือเป็นเพราะฉันรักเธอ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลง
ให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลงเพื่อจะพิชิตเงิน
รางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทโดยผู้
เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอด
การแข่งขันตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

รัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้ที่เดียวเท่านั้นกับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง สู้ สู้ ชีวิต ยังคงเป็นการต่อสู้นะครับของนักสู้ตัวน้อยๆนะครับใน
ตอนที่ชื่อว่านักสู้รุ่นจิ๋ว
ค่ะถึงเป็นนักสู้รุ่นจิ๋วนะคะแต่ว่าเงินรางวัลของเราไม่เคยเล็กค่ะ
คุณผู้ชมคะอยู่คู่กันมานานค่ะแจกยอดเท่าเดิมเลยค่ะ
เมื่อใดก็ตามที่ร้องครบสิบหยิบไปเลยค่ะหนึ่งล้านบาท
นั่นเป็นเงินทุนสูงสุดนะครับที่ทางรายการเราจะมอบให้
โดยไม่มีเงื่อนไขใดทั้งสิ้นเพียงร้องให้ครบสิบเพลงเท่านั้นเอง
ก็รับเอาไปเลยนะครับ ส่วนครอบครัวนี้ค่ะเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่น่ารัก
แล้วก็อบอุ่นมากเลยนะคะอยู่กันกับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าค่ะ
ดูเหมือนครอบครัวนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่าอบอุ่นดี
แต่คุณคะเมื่อใดก็ตามที่เราทำงานอาชีพเราต้องพึ่งพาธรรมชาติ
ครับ ความเสี่ยงเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ไปดูภาพเรื่องราวชีวิตของครอบครัวนี้กันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปนัญญดานามสกุลพินทอง อายุ สิบเอ็ด ปี
ชื่อเล่นว่าต้นคูณ บ้านอยู่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ที่บ้านอยู่กันทั้งหมดห้าคนค่ะ มีปู่ มีย่า มีพ่อ มีแม่ แล้วก็มีหนูค่ะ
ปู่หนูชื่อปู่เสมอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีค่ะ ปู่มีอาการปวดขาเวลาเดินก็จะมีอาการชาค่ะ
ย่าชื่อย่าแจ๋วค่ะ อายุ เจ็ดสิบเก้า ปีค่ะ ย่าของหนูก็จะมีอาการปวดขาเสียวขาเวลาเดินค่ะ
หนูก็จะแบบช่วยนวดให้อะไรประมาณนี้ค่ะ หนูก็เลยจองหน้าที่นวดขาให้ค่ะ
ย่าไม่ค่อยแข็งแรงตอนนี้เป็นความดันสูงแล้วอีกอย่างก็ไปผ่าขามาแล้วสองข้าง
หลานช่วยดูแลย่าค่ะบางทีเป็นอะไรก็ ละลายยาหอมให้บ้างอะไรบ้าง
พ่อหนูชื่อเล็กค่ะอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะทำงานอยู่เทศบาลค่ะ
พ่อมีหน้าที่ดับเพลิงค่ะ เขาก็จะคอยดับเพลิงเวลาที่มีไฟไหม้อะไรประมาณนี้ค่ะ
แม่หนูเป็นความดันสูงค่ะชอบปวดหัวอยู่บ่อยค่ะ
ก็จะคอยหายาให้แม่ค่ะ
ปู่ของหนูมีอาชีพเลี้ยงกุ้งค่ะ
ทำมานาน สามสิบ ปีแล้วค่ะ
ต้องให้อาหารสามเวลาค่ะ

ดูขี้กุ้งข้างล่างอะค่ะที่ตกค้างอยู่อะไรประมาณนี้

เวลาที่กุ้งเริ่มโตแล้วค่ะ

เพราะว่ากุ้งมันจะตัวโตขึ้นแล้วมันก็จะแน่นนะคะ
ถ้าไม่ตีกุ้งก็จะน็อกเพราะว่าขาดออกซิเจนค่ะ

เป็นอาชีพที่ทำกันมานานสามสิบปีแล้วค่ะ
ปัญหามันก็คือบ้านของแม่เนี่ยทำบ่อเลี้ยงกุ้ง
อยู่ใกล้กับคลองหน้าบ้านเนี่ยเป็นคลองบางตะบูน
เวลาน้ำทะเลหนุนมาเนี่ย
มันจะท่วมเข้ามาท่วมบ้านแล้วก็ท่วมเข้าบ่อไปด้วยเลย
มันก็เลยไปทำให้น้ำในในบ่อเนี่ยเสียไปด้วย

กุ้งมันโตได้ที่ที่เรากำหนดที่จะออกกุ้งแล้ว

แต่ตอนประมาณตีสอง กุ้งกับน็อก ไม่ทันได้ออกไม่ทันได้จับ

เพราะว่าน้ำเสียมีเชื้อโรคเข้ามา

ก็รู้สึก เรียกว่า มันหมดอะมันหมดเลยอะมันหมด
ลงทุนมา ตั้งแต่ต้นจนจบอะสามเดือนสี่เดือนเนี่ยมันหายไปหมดเลยอะ

หวังว่าจะได้ไป ให้ใช้หนี้ค่าอาหารเขามั่งอะไรมั่ง

ก็ได้แต่ร้องไห้มันก็เครียดคือ

คุณคูณบอกว่าปูไม่เป็นไรหรอก
หนูจะพยายามช่วยปู่หาเงินใช้หนี้ให้ปู่
คุณปู่มีหนี้เท่าไหร่ทั้งหมดเลยรวม

น้องต้นคูณนี่นะครับมารายการของเรา
ต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิต
จากรายการของเราเท่าไหร่ครับ

เมื่อใจเธอเหมือนดังทะเล
ความรักฉันเหมือนกับฝน
ทำดีสักกี่หนก็เหมือนฝนตกในทะเล
น้องต้นคูณร้อง

ครั้งที่สองนะครับที่น้องเขาจะขึ้นมาเป็นนักสู้ชีวิตในรายการของเราเปิดตัวให้รู้จักกันไปแล้วในคราวที่แล้ว
วันนี้จะมาทำหน้าที่นักสู้ชีวิตกันต่อนะครับกับน้องต้นคูณครับเพื่อหนี้สินที่เกิดจากภัยธรรมชาติ
หนูจะขอใช้ความสามารถสู้สุดใจเชิญพบกับน้องต้นคูณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าวตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ ขอต้อนรับสู่ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตเป็นครั้งที่สองนะครับครั้งที่แล้วก็ร้องไปหนึ่งเพลงประเดิมไปแล้วไม่กลับบ้านมือเปล่าแน่นอนรับไปแล้ว หนึ่งหมื่น บาท ตัวช่วย มาค่ะ ค่ะ ใจชื้นนะกำเงินไว้ก่อนมาครั้งนี้จะได้ตื่นเต้นน้อยหน่อย วันนี้มากับใครบ้างคะ
กับคุณปู่คุณพ่อแล้วก็คุณแม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะครับ คุณปู่เกษมนะครับคุณพ่อเล็กแล้วก็คุณแม่รัฐนะครับแล้วก็คุณยายเฝ้าบ้านอยู่คุณยายอะไรคุณยายชื่ออะไรครับ คุณยายแจ๋วนะครับอยู่ที่บ้านถ้าชมอยู่ก็ ยายแจ๋วค่ะ สวัสดีด้วยนะคะคุณยายสวัสดีนะคะบ้านอยู่จังหวัดอะไรคะต้นคูณ เพชรบุรีบ้านมีอาชีพอะไร เพชรบุรีค่ะ
มีอาชีพเลี้ยงกุ้งค่ะ ณตอนนี้ มีหนี้เยอะเลยเห็นว่าอย่างนั้นเนื่องด้วยเราเราเลี้ยงกุ้งใช่ไหม ต้นคูณช่วยที่บ้านทำอะไรบ้าง ค่ะ ก็ช่วยให้อาหารกุ้งช่วยตักขี้กุ้งค่ะแล้วก็ช่วยเปิดเครื่องตีน้ำเพิ่มออกซิเจนให้กุ้งค่ะ ค่ะ คุณปู่ทำมาก่อนส่วนคุณพ่อเล็กเองคุณแม่รัฐเองก็มีงาน ของตัวเองกันไปนะอย่างคุณพ่อนี่ก็เป็นดับเพลิง ค่ะ แล้วกุ้งนี่คือเราก็ไม่ต้อง ค่ะ

คุณปู่ค่ะเป็นหนี้ครั้งแรก เมื่อไหร่ ยี่สิบกว่า
ปีได้แล้วครับแต่ปีนี้ผมผมเลี้ยงมาตั้งสี่สามสี่สิบปีแล้ว
แต่สมัยมันเลี้ยงง่ายสมัยนั้นน่ะ
พอมาเดี๋ยวนี้มันพอเห็นมันได้ดีได้ราคาดีมันมาซื้อที่กันใหญ่

ว่าเหนื่อยมันก็เหนื่อยแต่ว่ามันไม่สู้ก็ต้องสู้

ให้กำลังใจอะไรคุณปู่บ้างโดยปกติเวลาเห็นคุณปู่ท้อ
ก็จะบอกเขาว่าไม่เป็นไรนะปู่เดี๋ยวหนูช่วยปู่หาเงินใช้หนี้เองค่ะ
เห็นบอกทำงานกับทุกคนเลยคุณแม่ก็ออกไปทำงานโรงงาน
คุณพ่อก็อยู่ดับเพลิงเพื่อหาเงินมาจุนเจือกัน
ส่วนเราเห็นบอกว่าก็ไม่ได้นิ่งดูดายเลย

แล้วตั้งแต่ครั้งแรกมาจนถึงตอนนี้ทำมาทั้งหมดนานเท่าไหร่แล้ว

มากสุดก็ประมาณแปดร้อยค่ะ
แล้ววันที่ไม่ค่อยได้ตังค์เลยล่ะได้กี่บาทแบบน้อยสุดเลยยอดน้อยสุด
ก็ประมาณสองร้อยค่ะ

จากได้ประสบการณ์แล้วก็ยังได้ความแข็งแกร่งด้วย
เพราะฉะนั้นถามเลยว่าวันนี้เตรียมตัวมาขนาดไหนเพื่อช่วยคุณปู่

วันนี้มาเริ่มกันที่เพลงที่สองนะครับ
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
ถ้าพร้อมกันแล้วอินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ
นี่แหละครับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทของน้องต้นคูณ

จริงเหรอ ไม่รู้จักเลย

ไม่รู้จักเลยอันนี้เนี่ยนะครับ
ยังเป็นเพลงที่สองอยู่ตัวช่วยยังเหลืออยู่ นะครับ

ต้นคูณหายใจลึกก่อนนะใจเย็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะ

มันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นเพราะเรามีตัวช่วยสามตัว
ถ้าหยุดก็หมื่นนึงนะครับ

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองนะครับ

เพลงนี้จะสู้หรือจะหยุดครับ

ตัวช่วยนะครับมีสิทธิ์ใช้ได้สามแผ่นในเพลงนี้นะครับ
น้องต้นคูณใช้หรือไม่ใช้ครับ

เอาละครับตัวช่วยแผ่นแรก

แผ่นที่ ห้านะครับ ห้าค่ะ
เลือกมาแล้วนะครับแผ่นที่ห้ามาดูกันนะครับว่าจะใช้
แค่แผ่นเดียวหรือเปล่านะครับ
ตัวช่วยแผ่นที่ห้านะครับที่น้องต้นคูณเลือกก็คือ

ตอนนี้เลือกไปแล้วคือแผ่นที่ห้านอกนั้นเลือกได้หมดเลยนะครับ

นะครับ ทำใจดีให้ก่อนถ้าเกิดแผ่นนี้มันยังไม่ได้เราไม่ต้องถอดใจเรายังเหลือสิทธิ์ได้อีกหนึ่งแผ่น นะ
ตัวช่วยแผ่นที่สามนะครับที่ต้นคูณเลือกก็คือ
แผ่นที่สามนะครับ ร้องผิดได้หนึ่งคำ
กอดก่อนกอดก่อนกอดก่อน
ยังไม่จบนะยังไม่สิ้นหวัง
จิตใจดีเข้มแข็งไว้ก่อนความหวังยังมีเหลืออีกแผ่นหนึ่งสู้นะต้นคู
ตอนนี้เลือกไปแล้วนะครับ คือแผ่นที่สาม กับแผ่นที่ห้า เหลือสิทธิ์อีกหนึ่งแผ่นนะครับ
ไม่ต้องถามแล้วนะครับว่าจะใช้หรือไม่ใช้นะครับ

เทหมดหน้าตักค่ะรอบนี้ค่ะเพลงที่สองเท่านั้นเองค่ะ
เหลือแผ่นที่๑แผ่นที่สอง แผ่นที่สี่แผ่นที่
โอ้โหนานจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้สักทีนะคะ
ในเพลงที่สองด้วยค่ะหมดหน้าตักเลยค่ะแผ่นสุด
น้องต้นคูณแผ่นไหนครับ

แผ่นที่สี่นะครับก็คือ
แผ่นที่สี่นะครับได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ
ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต